เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพระจีวรเป็นเหตุนะครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี
ซึ่งพระท่านก็เป็นพระลูกวัดที่วัดคลองยางนะคะ
ทีนี้ท่านอาภาษณ์เป็นอมพลึกแต่ก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างอะค่ะ
จะไปซื้อของทีนี้ขากลับตอนกลับวัดเนี่ยปรากฏว่าจีวอน
มันไปเกี่ยวมันไปพันในล้อรถจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้ท่านมรณภาพคือคอหักมรณภาพค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณถนนหมู่บ้านคลองยางที่หมู่สิบ
ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ตอนเที่ยงของเมื่อวานนะคะแล้วก็ช่วงก่อนถึงช่วงที่เกิดเหตุ
เป็นก่อนถึงวัดคลองยางสักสองร้อยเมตรได้ค่ะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจสอบก็พบร่างพระพิสุนะคะ
มรณภาพอยู่บนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ยามาฮ่าสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ซึ่งก็คือพระลือชาศรีทองอายุหกสิบสามปี

สภาพศพก็พบว่าคอหักมรณภาพในที่เกิดเหตุ
จีวอนได้ม้วนรัดคอจนแน่น
เพราะว่าจีวอนไปพันกับล้อหลังของรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วก็ดึงร่างให้ยึดติดกับตัวรถ
ตำรวจได้ส่งมอบศพให้กับญาติ
นำไปยังวัดบ้านทรงเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
และจากการสอบถามพระภัยรัฐฐานวีโร
เจ้าอาวาสวัดคลองยางรูปนี้นะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพระลือชาบวชได้หนึ่งพันศา
ซึ่งพระลือชาก็เป็นอำมพลึกเดินไม่ค่อยจะได้
ทั้งวัดมีพระอยู่เพียงสองรูป
ก่อนเกิดเหตุพระลือชาก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างของวัด
ออกไปหาซื้อของใช้ออกไปหาซื้อยาสูบ

แล้วก็คาดว่าตอนที่ขับรถกลับวัด
จีวอนมันอาจจะไปพันกันกับล้อหลังของรถ
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นที่ล้อยังมีเศษจีวอนติดอยู่เลยนะคะ
ก็นี่แหละเป็นสาเหตุให้จีวอนพันคอจนคอหักนะคะ